เหตุการณ์ต่อไปคุณผู้ชมครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะเป็นเรื่องราวของการต้องการจะไปชิงทรัพย์ แต่มันเกี่ยวพันกับหลายสถานที่นะร้านขายของเล่น โรงรับจำนำ ร้านตัดผม แล้วไปจบที่โรงพัก อืม อืม อืม เนาะ
มาดูกันว่ามันเกี่ยวข้องกันได้ยังไงฮะดูวงจรปิดก่อนวงจรปิดนี้มีผู้ชายเนี่ยเขาแต่งตัวเหมือนกับไรเดอร์ ผู้ก่อเหตุคือลูกศรสีแดงชี้ไว้นะครับมีกระเป๋าสะพายข้างมาด้วยใส่แมสสีขาวแล้วทำทียักแย่ยักยันอยู่หน้าร้านนี่คือร้านโรงรับจำนำหลังจากนั้นดูครับ มีรปภนั่งอยู่ลูกศรสีเขียวชี้นั่นคือรปภค่ะ .

เลือกอะเอ๊ะจะเข้าร้านทองหรือเข้าโรงรับจำนำดีเอาสุดท้ายเห็นว่าร้านทองประตูแง้มแค่ครึ่งเดียวงั้นเข้าที่นี่กันละกันก็เลยเดินมาแล้วมาหารปภก่อนจะทำทีเหมือนกับเอาปืนมาจี้เอวครับแล้วให้รปภเนี่ยพาเข้าไปข้างในพนักงานเห็นเฮ้ยท่าไม่ดีแล้วรปภโดนจี้มาก็เลยกดปุ่มล็อกจากด้านในแล้วกดส่งสัญญาณไปที่
ปุ่มส่งสัญญาณแจ้งตำรวจได้นะครับ แล้วล็อกประตูจากด้านในอ้าวคนร้ายงงแล้วคราวนี้เอายังไงดี สงสัยคงไม่ได้แน่ คว้าน้ำเหลวครับ เลยใช้ปืนกระบอกเดิมจี้บังคับรปภพากูออกไปนอกร้านเดี๋ยวนี้ พอออกมาได้เสร็จปั๊บหนีไปทางห้างเซ็นทรัลพระรามสองครับ อืม

นี่ครับคุณมิ้นคุณผู้ชมดูฮะนี่คือร้านตัดผมพิกัดที่สองที่ผมบอก
ร้านตัดผมคือตำรวจเนี่ยปลอมตัวมาเป็นลูกค้า
เข้ามาใช้บริการร้านตัดผมที่นั่งอยู่นั่นคือคุณตำรวจนะ
ตีเนียนมาเป็นลูกค้าและผู้ต้องหาคือช่างตัดผม
นั่นแหละฮะจับได้เรียบร้อยครับแล้วของกลางล่ะปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เขาบอกว่าอ๋อไปซื้อปืนกระบอกนี้มาจากร้านขายของเล่น
อืม ค่ะ พิกัดที่สามครับแล้ว ต้องการจะหาเงินมาใช้หนี้
ไปกู้หนี้นอกระบบมาห้าหมื่นเอามาหมุนเปิดร้าน
แล้วจ่ายวันละ สามพัน จ่ายเงินไม่ทันหมุนเงินไม่ทัน
เลยไปซื้อปืนกระบอกนี้มาครับนี่ฮะร้านขายของเล่นแถวบ้านนั่นแหละ
แล้วจอดรถเอาไว้ที่วัดท่าข้ามโบกแท็กซี่ไปก่อเหตุ
แต่มันผิดแผนครับถอดเปลี่ยนชุดรายเดอร์อะไรต่างแล้ว
กลับมาที่บ้านทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ไม่ได้วางแผนจริง ไม่ได้วางแต่

คุมตัวไปทำแผนในชุดไรเดอร์ที่เขาแต่งมา

ทั้งที่จริงแล้วอาชีพเขาคือช่างตัดผมนะฮะ
ตำรวจสนท่าข้ามแจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์
และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย